ไม่รอช้าไปดูเรื่องราวของสรรพสัตว์น่ารักทั่วไทยกัน
ถูกต้องพาไปทำความรู้จักกับกูดูใหญ่กันหน่อย
คลอดออกมาแล้วอีกหนึ่งตัวมีชื่อว่าน้องยี่เป็ง
โอ้โหที่เห็นอยู่นี่เขาเรียกว่าที่เห็นนี้คือกูดูใหญ่ค่ะ
กูดูใหญ่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมลักษณะเขาก็จะคล้ายกวางนี่แหละ
แต่ว่าตัวจะใหญ่กว่าสูงใหญ่กว่านะคะ
ตัวผู้ก็จะมีเขาเห็นไหมเป็นเกลียวคล้ายสวาด
นี่คือกูดูใหญ่นะคะแล้วก็ต้อนรับสมาชิกใหม่
คลอดออกมาจากท้องแม่กูดูใหญ่เมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมา
สร้างความดีใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายในสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเลยค่ะ
นางเนธนภาสุธิธรรมดำรงเนี่ยนะคะผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงนคร
รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีบอกว่า
เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้ต้อนรับสมาชิกใหม่เป็นกูดูใหญ่
ถือว่าเป็นสมาชิกตัวที่หกของสวนสัตว์เชียงใหม่ในซาฟารีเลยนะคะ
เพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาลลอยกระทงยี่เป็ง
ประเพณีสำคัญที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นของภาคเหนือที่ใกล้จะถึงนี้
ก็เลยตั้งชื่อเจ้ากูดูใหญ่ตัวน้อยเนี่ยว่าน้องยี่เป็ง
นี่แหละค่ะน่ารักมากเข้ากับบรรยากาศเทศกาลเหลือเกิน
ขณะนี้ก็ยังไม่ทราบนะคะว่าน้องยี่เป็งเป็นเพศผู้หรือว่าเพศเมีย
จากว่าสัตวแพทย์เขาบอกว่ายังไม่สามารถเข้าไปดูลูกกูดูใหญ่ได้ใกล้
เพราะว่าแม่เขาเนี่ยห่วงลูกมากก็เลยต้องรอก่อนนะคะให้ลูกของกูดูใหญ่โตขึ้นมา
อีกสักระยะหนึ่งแหละทีมสัตวแพทย์ก็จะเข้าไปตรวจสอบเพศกันได้
ที่มีความสูงที่สุดของแอฟริกานะคะ
เป็นสัตว์ประเภทเดียวกับกวางนี่แหละคุณแต่เป็นสัตว์ที่มีความสูงที่สุด
ก็มาทำความรู้จักกับสัตว์ชนิดใหม่กูดูใหญ่

มันเป็นกวางนั่นแหละแต่มันใหญ่กว่ากวาง ค่ะ
กูดูใหญ่ โอเคกูดูใหญ่

ชื่อเขาชื่อน้องเขาที่เพิ่งเกิดมา
ใช่รักดีเชียนะ